หลังจากที่ในสังคมออนไลน์มีการเผยแพร่ เฟซบุ๊ก ที่มีคนหนึ่งนะครับที่ได้โพสต์ภาพของเด็กอนุบาลมีบาดแผลคล้ายรอยกัดอยู่เต็มตัวเลยนะครับ
พร้อมกับบอกว่าครูที่โรงเรียนนั้นปล่อยประละเลยทำให้น้องชายของเขาถูกเพื่อนร่วมชั้น
กัดจนเป็นแผลทั้งตัวล่าสุดต้นสังกัดนะครับได้เรียกผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ครูประจำชั้น
มาประชุมเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ไปติดตามจากรายงานครับ
ร่องรอยคล้ายถูกกัดบริเวณศีรษะมือขาและหลัง
บนร่างกายของเด็กชายวัยสามขวบ เรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ได้ถูกโพสต์ผ่านผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง
พร้อมระบุข้อความใจความสำคัญว่าน้องเป็นขนาดนี้ใครจะรับผิดชอบ
น้องเพิ่งเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ทำไมครูประจำชั้นไม่ดูเด็ก
ปล่อยให้เด็กทำน้องทำไม และทำไมไม่ห้ามเด็กแล้วพาไปหาหมอ
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์และมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ทีมข่าวไทยบรัฐทีวีได้สอบถามกับนายนัทธวุฒิศรีคำผู้โพสต์
และเป็นพี่ชายของเด็กที่ถูกทำร้าย ได้เล่าว่าในวันเกิดเหตุครูโทรมาบอกที่บ้าน
ให้ไปรับน้องที่โรงเรียนด่วนโดยไม่บอกสาเหตุ เมื่อเจอหน้าน้องแล้วน้องร้องไห้และบอกเพียงว่าหนูเจ็บ
ครอบครัวจึงตัดสินใจพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนที่ครูจะตามมา
และไม่ยอมให้แม่เข้าไปฟังผลตรวจของน้อง พร้อมยึดใบรับรองแพทย์ตัวจริงเอาไว้
อีกทั้งยังห้ามไปแจ้งความเนื่องจากจะไม่ได้รับเงินประกันจากโรงเรียนทำให้ครอบครัวเกิดข้อข้องใจ
ส่วนสภาพจิตใจของน้องตอนนี้ นายณัฐวุฒิบอกว่าน้องยังรู้สึกหวาดกลัวและไม่ยอมไปโรงเรียน
เมื่อวานมีผู้ปกครองคนที่เขาเป็นคู่กรณีนะครับเขาไปเยี่ยม
พอพอเขาลงจากรถมาน้องผมบอกชี้เลยไม่ได้ไม่ได้เวลาน้องนิวพูดไม่ได้เนี่ยครับ
คือแบบกลัวอย่าทำนะมาไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็สักพักเขาก็ให้เล่นด้วยกัน
อย่างเงี้ยครับเพื่อปรับความเข้าใจแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเหลือแบบ
พอเจอคนแปลกหน้าก็จะกลัวหวัดแวงแล้วถ้ามาอย่างโรงเรียนครับ
ไม่มาเลยนะเห็นปุ๊บร้องไห้เลย แล้วถามเวลาถามไปโรงเรียนไหม
ไม่ไปไม่ไป เป็นอย่างนี้ครับ
นางโชติกาทิศนภักดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร
ในฐานะผู้กำกับดูแลงานการศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
ได้ประชุมร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียนและครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง

โดยมีผู้ปกครองเข้าร่วมฟังอยู่ด้วย
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนและครูประจำชั้น

และรับปากว่าหลังจากนี้จะเคร่งคัดไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก

พวกเราก็ลง มีบทลงโทษนะคะกับครู

นะคะแล้วก็ขอโทษนะคะกับผู้ปกครองของเด็ก
ที่ต้องกระทบกระเทือนจิตใจรุนแรงขนาดนี้นะคะ
มีลงมาตรการนะคะในการที่จะ ลงโทษครู
ทางเราก็จะ นำน้องนิวนะคะ

ให้เขาไปอยู่โรงเรียนใหม่
แล้วก็สิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะ
เพื่อให้เขาลืมบรรยากาศเก่า

ว่าจะเพิ่มมาตรการดูแลนักเรียน
เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน